ไปย้อนเรื่องราวสุดเฮี้ยววัยเด็กของทัพนักเตะทีมชาติไทยกันค่ะ

ถึงผลงานในปีห้าแปดและแผนพัฒนากีฬาในปีห้าเก้า

ไทยรัฐ
ไทยรัฐ

รัฐเชียร์ไทยแลนด์

ไทยรัฐทีไทยแลนด์นะครับในวันเด็กแห่งชาติ
คำขวัญว่าไงจำได้ป่ะ?

คือเลยวัยเด็กมานานแล้วไงพี่วี
เออเขาประมาณที่ว่าเด็กดี

เรียนรู้สู่อนาคตประมาณนี้
อ่า นะครับแต่ว่าคำขวัญที่เราจดจำกันได้มาตั้งแต่โบราณกาล

กับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนัน
ที่มีคอนเซ็ปต์ใกล้เคียงว่าเด็กดีเป็นสีแก่ชาติ
เด็กฉลาดชาติเจริญชาติเจริญ
ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นคำขวัญที่เป็นอมตะของวัน เด็ก ค่ะ
ที่เด็กตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เรามาจนถึงรุ่นเราจำได้
คืออันนี้เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าจะอย่างไรก็แล้ว

ไม่ใช่ให้เด็กแค่ท่องจำว่าคำขวัญนั้นเป็นอย่างนี้
แต่ให้เข้าใจด้วยว่าแต่ละคำขวัญแต่ละ wording
ที่นายกหรือผู้นำแต่ละยุคสมัยให้มานั้น

เราจึงจะ เขาเรียกว่าไม่เพียงแค่วันเด็กแห่งชาติ
เป็นวันแค่เด็กนั้นไปเดินถือถุงพลาสติก
เพื่อที่จะเอาขนม
หรือ ว่าของแจก แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นอ่า ครับ
มันต้องมีนัยยะที่มากกว่านั้น

หลายคนตอนนี้อาจจะไม่ได้ค่อยอยู่ดูรายการของเราบ้าง

เข้าใจว่าเป็นวันดี
นะครับและในวงการกีฬาก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น

มีเรื่องน่ายินดีด้วยเอาเรื่องน่ายินดีก่อน

แต่ในมุมของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

แล้วก็ทำให้วงการกีฬานั้นมันจะพัฒนาต่อไป

ก็เป็นเรื่องของ ผู้นำ นะครับ ค่ะ อา
เดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงของฟุตบอล

ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะมีการแข่งขันกีฬาอะไร
ให้แฟนกีฬาชาวไทยได้เชียร์กันบ้างค่ะ

มีการชิงชัยเหรียญทองกันวันแรก
จะชิงชัยกันจนถึงวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ
ส่วนพิธีเปิดนะคะก็จะมีขึ้นในเวลาสี่โมงเย็นของวันนี้
ชิงชัยเหรียญทองวันนี้ก็คือมียูโดกับปัญจศรีรัฐ
ส่วนการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยในครั้งนี้
มีสถาบันจากทั่วประเทศนะคะเข้าร่วมแข่งขันกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สถาบัน

นอกจากกันเกาเกมหรือว่ากีฬามหาวิทยาลัยนะคะ
ก็มีกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่สามสิบ
หรือว่าปากน้ำโพเกมค่ะก็แข่งขันกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ก็จะเริ่มแข่งขันกัน สิบสามถึงสิบเจ็ด มกราคม
ก็คือช่วงปลายสัปดาห์ค่ะก็ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาพิการคนไทยกันด้วย

ส่วนอีกหนึ่งอย่างต้องส่งใจเชียร์ส่งกำลังใจกันไปเยอะ
ส่งใจให้ไปถึงกาต้า
มีซาอุดีอาราเบียญี่ปุ่นเกาหลีเหนือซึ่งวันที่สิบสามมกราคมหรือว่าวันพุธนี้นะคะ
ก็จะเจอกับซาอุดีอาราเบียเป็นเกมแรก
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมามีอุ่นเครื่องด้วยนะ
อุ่นเครื่องกับเยเมนก็ชนะไปหนึ่งศูนย์จากจุดโทษของประกอบเปรมพัก
เดี๋ยวจะมีภาพไฮไลท์มาให้ดูกัน เมื่อคืนนะเมื่อคืนนี้เลย
ส่วนคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับโปสเตอร์ของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ที่ถามว่าจุดเด่นของเมซี่เจในการเป็นกัปตันทีมมีอะไรบ้าง
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง สาม ท่านที่ได้รับโปสเตอร์ของโค้ชซิโก้พร้อมกับลายเซ็นไป

แน่นอนก็ต้องถามเกี่ยวกับชุดปรีโอลิมปิกของเรานี่แหละ ว่าที่จะแข่งขันกันนะคะ ถามแล้วกันว่า
คุณคิดว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
แล้วก็ให้เหตุผลมาด้วยแล้วกันว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น
ส่วนของรางวัลนะคะก็นี่พิชชี่ถืออยู่เลยค่ะ
เป็นเสื้อทีมชาติไทย

เสื้อตัวนี้นี่ก็ยังคงคลาสสิกนะใครก็อยากได้
สีน้ำเงินนี่ยิ่งหาซื้อยาก
ช่วงไหนมีแข่งขันนี่ขาดตลาดตลอด

นะครับปีนี้ก็ได้ใช้กันทั้งปีเหมือนกันนะครับ
นะครับในรุ่นเยาวชนแล้วก็รุ่นโอลิมปิกรวมถึงทีมชาติชุดใหญ่ก็ยังมีลุ้นเดือนมีนา
เนี่ยก็ใช้เกือบปีเพราะว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีเนี่ย
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะมีการหมดสัญญา
ที่เราจะต้องไปป้องกันแชมป์ให้ได้

ส่งแบบไปแล้วนะครับครบรอบหนึ่งร้อยปีของสมาคมฟุตบอล

เสื้อบอลไทยก็ไม่ได้ว่าแพงมาก

แต่มันยาวมากจริงเดี๋ยวจะทำงานไม่ทัน

ส่วนวันนี้วันเด็ก
ก็เอาเรื่องราวของนักเตะทีมชาติไทยแล้วกัน
คือทุกคนก็จะมีวัยเด็กของตัวเองก็จะต้องมีความเฮี้ยว
มีความแสบมีเรื่องแปลก
วันนี้ก็เลยรวบรวมเรื่องของนักเตะทีมชาติไทยนะคะ
ว่าตอนเด็กเขามีเรื่องราวอะไรกันบ้าง
ในช่วงท้ายของเบรกนี้ค่ะ ครับ วันเด็กแห่งชาติเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกๆปี แน่นอนว่าวันนี้คือวันที่เด็กๆทุกคนต่างเฝ้ารอเป็นวันหยุดที่แสนพิเศษในรอบปีที่เด็กๆจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆมากมาย
เราก็มาย้อนลำลึกถึงช่วงวัยเด็กกันหน่อยดีกว่าครับ
ซึ่งคนกีฬาที่จะมาร่วมย้อนลำลึกถึงวัยเด็กกันในวันนี้

และเป็นไอดอลของเด็กในยุคนี้นั่นเอง
ก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ ขี่จักรยานชนเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็เป็นวีรกรรมก็สนนะครับเด็กทุกคนก็สน
ทุกคนครับ แต่ผมอาจจะเป็นซนพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงอะไรเงี้ย ก็
ก็ตอนเด็กอะพี่ก็คือแบบเหมือนกับแบบเอาเป็นว่าแบบ
เหมือนตอนที่ผมอยากแบบเริ่มเล่นฟุตบอลอะไรอย่างนี้
คือผมก็เตะบอลธรรมดาอย่างนี้แหละแต่แบบวันหนึ่งเนี้ยแบบ
เหมือนกับว่าเราเลือกเลิกเรียนเสร็จเนี้ยเราก็แบบกลับบ้านแล้ว
แต่ผมแบบเห็นเพื่อนแบบไปซ้อมฟุตบอลผมก็ถามเพื่อนว่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไปยังไงอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าแบบก็ตามเพื่อนเป็นคนติดเพื่อนแบบก็
เหมือนกับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมแบบทำให้ผมอยากเล่นบอลก็แบบว่าไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปในเมืองแบบนั่งรถพ่อเพื่อนแล้วตอนเย็นก็ไปกลับนี้ทุกวัน
จนแบบมันก็ชอบมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ในวันเด็กครับถ้าเล่าถึงเรื่องวิรกรรมก็ เวลาเรียนสมัยเรียนก็
นอน นอนอย่างเดียวไม่ค่อยเรียน ก็เรียนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าส่วนมากก็
เหมือนเราซ้อมบอลทุ่มเทกับฟุตบอลเนี่ยครับแล้วก็พอไปไปเรียนเข้าเรียนก็เหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็หลับไม่ค่อยได้เรียนก็เวลาทำการบ้านก็ค่อย หาของเพื่อนลอก
แอบดูกระโปรงเพื่อนนะ
แหมวีรกรรมของแต่ละคนนั้นแสบได้ใจจริง ๆ แต่ก็อย่างว่านะครับ
ในตอนเด็กวีรกรรมเหล่านี้เหล่าๆท่านๆ ก็คงจะได้ผ่านกันมาบ้าง
ก็เป็นสีสันความสนุกในวัยเด็กที่นึกย้อนไปทีไรก็อมยิ้มทุกที

พวกเขาอยากจะทำอะไร หรือแก้ไขอะไรบ้างหรือเปล่า
อยากจะ จีบคนที่จีบไม่ติด

โตมาเราเราจะรู้ว่าอันไหนที่มันแบบ
พอที่จะทำให้ให้เรา จีบติดอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็อยากจะมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลมากกว่านี้ครับ

เหมือนเด็กตอนให้ทักษะมันดี

ผมว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วครับเป็น พอ

ก็อยากให้น้องแบบว่าหันมาเล่นกีฬาพี่
แบบว่าเพราะกีฬาทำให้เราสุขภาพแข็งแรงห่างไกล

ก็ไม่เจ็บไม่ป่วยด้วยครับ
เป็นเด็กเราไม่ต้องคิดมาก
คล้ายจะตามใจอะไรอย่างนี้คล้ายอยากเป็นเด็กครับ
เพราะเด็กทำอะไรก็ได้เพราะเด็กไม่ผิด
ถึงแม้ว่ายามลงในสนามพวกเขาอาจจะดูจริงจัง

แต่ในความเป็นจริง พวกเขายังมีความเป็นเด็ก
ความสนุกที่แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขานั้นเป็นขวัญใจของแฟนบอล
เป็นไอดอลของเด็กๆในยุคนี้อย่างแท้จริง

ก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไป

ทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์